ต้องถามทั้งสองท่านและถามคุณผู้ชม

เชื่อไหมว่าหมากับแมวมันจะผสมพันธุ์กันได้แล้วมีลูกออกมาเนี่ย

อ้าวคุณม้ากับลายังออกมาเป็นล่อได้เลย

โตกับเสือยังออกมาเป็นไลก้าได้เลย

คือแต่ว่าเจ้าของเขาเชื่อเขาเห็นว่ามันผสมพันธุ์กันจริงไง
เขาก็เลยเชื่อว่ามันคือความรักต่างสายพันธุ์จริง
แบบแกล้งแบบหยอกกันเฉยเปล่าแต่อาจจะไม่ได้ผสมพันธ์กันจริงเปล่า
ก็ไม่แน่ใจให้คุณผู้ชมไปดูไปดูหน้าตาลูกมันว่ามันออกมาเป็นอะไร
คือเหตุการณ์เนี้ยทางด้านของคุณวามรุณีจมพลอยเนี่ย
เป็นเจ้าของทั้งเจ้าของหมาเจ้าของแมว
บ้านเลขที่เขาคือหนึ่งร้อยแปดสิบสี่อยู่ที่หมู่หนึ่ง
เตางอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร

หมาทั้งแมวเนี่ยคือหมาเนี่ยคือชีวาว่าตัวผู้นะ
แมวชื่อลอดช่องอันนี้เป็นตัวเมีย

ส่วนลอดช่องเนี่ยจะเลี้ยงแบบปล่อยกันไป
วิ่งเล่นรอบบ้านไม่ค่อยไปไหนไกลเท่าไหร่
ต่อมาไม่รู้ยังไงคุณผู้ชม
ไปเห็นเอ๊ะทำไมมีการออดอ้อนกันบ่อยครั้งจังเลย

เหมือนเขาจีบกันคลอเคลียร์ออดอ้อนกันนะฮะ
เดินไปมาหันก้นให้กันดมกันไปดมกันมา

สุดท้ายเขาเห็นเจ้าเฉาก๊วยเนี่ยมันขึ้นผสมพันธุ์กัน

เออเขาก็เลยแบบเอ้าผสมพันธ์กันซะอย่างนั้น

เจ้าของบอกว่าฉันยืนยันฉันกับแม่เห็นกับตา
ว่ามันผสมพันธุ์กันมันขึ้นคล่อมกัน

แล้วตกลูกมาสี่ตัวออกลูกมาเป็นแมว

คือลักษณะของโครงหน้ามันจะยาวหน่อย

แต่ลักษณะของพันธุกรรมมันออกมาเป็นแมว

อะไรอย่างนี้ไปฟังไปฟังเสียงเขาหน่อย

ตัวนี้มันก็ผสมกัน

สับสนคล้ายกับคุณผู้ชมนี่แหละ

หลายคนก็พอทราบข่าวก็ต้องแห่ไปดู

โดยเฉพาะหลังจากทราบข่าวแน่นอนเจ้าของ
แมวกับหมาถูกรางวัลเลขท้ายหนึ่งห้างวดที่แล้ว
แมวกับหมาผสมพันธ์กันไม่สำคัญเท่าเรื่องนี้ค่ะ

เขาก็เลยบอกว่าแหม่งวดที่แล้ว
ก็ให้มาหลายคนก็เลยเอางวดนี้แหละไปที่บ้านเขา ลอดช่องมันอ้อ
ล้อนักแหละบ้านเลขที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เขาก็เลยบอกว่าอ้าวงวดนี้
แหละถ้ามันมีความแปลกประหลาดแมวหมาผสมกันงวดนี้ก็ต้องมา
แหละหนึ่งแปดสี่เขาว่าอย่างนั้นนะฮะขณะที่สัตวแพทย์เองทางด้าน
ของนายสัตวแพทย์วิสุทธิ์เอื้อกิ่งเพชร เป็นสัตวแพทย์ ว่าไง
ชำนาญการเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ลูกแมวจะเป็น
ลูกของหมาชีวาว่าตัวนี้ เพราะมันคนละสปีชีส์กัน คือถ้าจำไม่
ผิดอะมันมันไม่น่าจะเกิดออกมาเป็นลูกได้ เพราะมันข้ามสายพันธุ์ เออ
กันกันแบบชนิดที่ว่าคือคนละสปีชี่นี่คือคนละสายพันธุ์ไปเลย
ม้ากับลามันยังอยู่ในสปีชีเดียวกันเพียงแต่ว่าแตกแตกเอ่อ
ชนิดออกมาแต่อันนี้มันมันคนละคือมันอาจจะขึ้นคล่อมกัน
ผสมพันธุ์กันได้แต่มันจะออกลูกมาไม่ได้ โครโมโซมน่าจะ
ลอดช่องต้องมีแฟนต้องมีแฟนเป็นตัวอื่นแน่นอน อาจจะ แล้ว
ไปหาเศษหาเลยที่อื่น แล้วเจ้าของไม่รู้คือแอบ
จริงถ้าพูดได้อยากจะสัมภาษณ์มาก
คือใคร คุณ ถ้าเกิดว่ามันใช่ระหว่างพ่อเป็นหมาแม่เป็นแมวจริงมันจะร้องยังไง มันจะร้องยังไง สัมภาษณ์ลอดช่องเหรอ ฮะ เมียวห้องเมียวห้อง งงไปหมดอะสุดท้ายบ้านเลขที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แมว หนึ่ง คือที่เล่ามาต้องการจะบอกอันนี้เท่านั้นแหละ สำคัญตรงนี้แหละ